ตอนนี้ก็เป็นเรื่องของการตบเท้าเดินพาเบรดบ้าง
โยกย้ายพักบ้างนะครับหาสมาชิกพักบ้าง
และทีนี้วันนี้นายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการประชุมคอรมอ

เพราะวันนี้เป็นวันสุดท้าย
ถ้าหากท่านนายกรัฐมนตรีจะไปสมัครเป็นสมาชิกพักใดพักหนึ่ง
คุณคือการจะเป็นสมาชิกพักก่อนวันเลือกตั้งตามที่รัฐธรรมนูลกำหนด

ก็เท่ากับวันนี้แหละครับ ยี่สิบหก พฤศจิกายน
ผู้สิทธิ์ข่าวก็ถามพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เรื่องเกี่ยวกับความชัดเจนกับการสมัครเป็นสมาชิกพักการเมือง
ซึ่งหากนับถึงวันที่มีการเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้า
วันนี้จะถือเป็นวันสุดท้ายก่อน เก้าสิบ วัน
ที่บุคคลจะลงสมัครเป็นสอสอต้องเข้าสังกัดพักการเมือง
โดยนายกรัฐมนตรีกล่าวเพียงสั้น
บอกว่าให้ไปดูเรื่องของข้อกฎหมาย
และช่วงนี้มีสิ่งดีเกิดขึ้นเยอะอย่าไปสนใจแต่กระผี
นี่เป็นคำที่นายกรัฐมนตรีใช้บ่อยนะครับ

นายกรัฐมนตรีได้รับฟังการประชาสัมพันธ์

ไม่ว่าจะเป็นการประกาศเจ็ดจำนง
ในการร่วมรณรงค์ยุติความรุนแรงในสังคมทุกรูปแบบนะครับ
โดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ก็เป็นการยุติความรุนแรงแก่เด็กแก่สตรีและคนในครอบครัวนะครับ
แล้วก็เรื่องของวันต่อต้านคอรัปชั่นสากล
ตรงกับวันที่เก้าธันวาคมของทุกปี
ปปชนั้นจะเป็นเจ้าภาพในการจัดกิจกรรม
ภายใต้แนวคิดคนไทยไม่ทนต่อการทุจริตนั่นเองนะครับ
รวมถึงเยี่ยมชมการจัดตั้งศูนย์ที่นี่มีงานทำของกระทรวงแรงงาน
ซึ่งนายยกรัฐมนตรีก็ขอบคุณหน่วยงานที่ช่วยกันพัฒนาระบบต่าง
เพื่อให้ประชาชนคนไทยพร้อมระบุว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นอีกเยอะในช่วงนี้
ดังนั้นอย่าสนใจแต่กระพี้จากนั้นก็เดินขึ้นตึกบัญชาการหนึ่ง

ส่วนวาระการประชุมครม.วันนี้เนี่ยนะคะก็เตรียมที่จะพิจารณาวาระสำคัญ
ก็คือการประกาศให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปีหน้าเนี่ยนะคะ เป็นปีแห่งวัฒนธรรมไทย

หลังจากที่ที่ประชุมรัฐมนตรีอาเซียนที่กำกับดูแลงานวัฒนธรรมและศิลปะ
ที่สาธารณรัฐอินโดนีเซียเนี่ยนะคะได้มีการพิจารณา
รับรองให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นปีแห่งวัฒนธรรมอาเซียน
และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการคาดการณ์ว่านายกรัฐมนตรี
จะมีการหยิบยกประเด็นการอนุมัติงบประมาณโครงการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย
ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มเติมก่อนหน้านี้นะคะ
แล้วก็มีการร้องเรียนคณะกรรมการการเลือกตั้ง
เพื่อให้ตรวจสอบว่าเป็นการใช้งบประมาณ
เพื่อหาเสียงล่วงหน้าหรือไม่ด้วยนะคะ